เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีหน่อยนะครับ
มีรถยนต์คันหนึ่งเมื่อช่วงตีสามครึ่งคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ไปชนท้ายรถกระบะนะ
คือรถเก๋งเนี่ยพังยับอะข้างหน้า

แต่ลงมาเขามีท่าทางท่าทีแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ

นี่ฮะ

คือตั้งใจจะเข้าไปช่วยเพราะว่ามันเป็นลักษณะของอุบัติเหตุ

อื้อหือนี่แล้วจะหงุดหงิดอะไร
อุตส่าห์มาช่วย
คือพอตรวจไปตรวจมาค้นไปค้นมา
ในตัวก็มียาบ้าในรถก็มียาบ้า

นี่แหละครับเขาถึงหงุดหงิดว่า มาชนได้ยังไง
นี่ฮะตีสามครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
ถนนแถวเส้นทางไปอำเภอหนองม่วงฮะในพื้นที่ตำบลโคกสำโรงที่ลบบุรีนะครับ
โอ้โหคือรถเก่งที่ผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ขับมาเนี่ย
หน้ารถนี่พังยับเลยนะครับ ดูสิฮะ
เจ้าหน้าที่มาถึงเขาก็ต้องไปช่วยคนขับค่ะไปชนท้ายรถกระบะเนี่ยฮะ
แต่พอมีท่าทางแบบขัดขืนจะไม่ให้พาไปปฐมพยาบาลส่งโรงพยาบาล
เอาหัวโขกรถอีกนี่ไปตรวจในรถโอ้โหนี่ไม่ต้องสืบเลยเห็น
แบบเป็น กล่องแท่งอย่างนั้นใช่ไหมฮะเป็นห่ออย่างนั้น
นี่ครับในรถเนี่ยยาบ้าแปดมัด หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า เมตร
ส่วนในตัวของผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้คนขับรถ
ในกระเป๋ากางเกงมียาบ้ายี่สิบห้าเมตร
โอ้โหเขาชื่อนายสยุมพลครับทุกผู้ชมครับ
สยุมพลถนัดช่างอายุยี่สิบสี่ปี
เจ้าหน้าที่พยายามจะสอบถามสอบสวนเขาก็ยังไม่ให้การอะไร
ก็เลยคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
คือพอนำตัวไปโรงพักเนี่ยสยุมพลเขาอ้างว่าเขาแค่ขับรถมาส่งยา
นี่นะฮะ แต่ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับ
เรื่องการครอบครองยาเสพติดการเสพยาเสพติดด้วย
และขับรถเร็วโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายด้วย
กระบะที่ถูกชนท้ายคนขับบาดเจ็บเล็กน้อยนี่กระบะคันนี้นะฮะ โอ้โหคือ
คนขับบอกก็ขับมาตามปกติ กำลังจะเลี้ยวเข้าซอย
อยู่ดีมีรถเก๋งมาชนท้ายอย่างจัง
แล้วก็ไปไหนกันไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็มาถึงโอ้โหอย่าง

แต่รถกระบะเขาก็พังเนอะ

แต่รถเก๋งพังกว่าที่สำคัญคือเจอยาบ้า

ในรถเนี่ยแปดมัดหมื่นห้าพันกว่าเม็ด
นี่แสดงว่าจะเอายาบ้าไปส่งที่ไหนยังไงต้องขยายผลต่อ